ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้าว่ากันต่อหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
คือหลายพื้นที่เนี่ยมาตรการในการคุมเข้มพื้นที่ก็แตกต่างกันไป
สบคชุดใหญ่จะประชุมศุกร์นี้นะฮะ
สมุทรปราการเนี่ยวันนี้มีคุณยายท่านหนึ่ง
อายุเจ็ดสิบแล้วเป็นเจ้าของร้านเกมนะ
ไปร้องผู้ว่านะครับบอกช่วยปลดล็อกให้หน่อยเถอะ
คือบอกยายไม่ไหวแล้วนะฮะ
นี่ฮะ คือคุณยายก็ ร้องไห้เลยฮะ
ที่สมุทรปราการนะครับเป็นช่วงที่นายวัญชัยคงเกษม

หญิงท่านนี้อายุเจ็ดสิบปีนะครับบอกว่าเป็นเจ้าของร้านเกม
แล้วมีร้านกาแฟด้วยอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
บอกขอมาร้องเรียนกับผู้ว่าหน่อย

บอกว่าเจอพิษโควิดสิบเก้านี่คือรอบสองระลอกสอง
ระบาดรอบสองเนี่ยไม่ไหวแล้ว ปัญหารุมเร้าจนหาทางออกไม่ได้
ภาระค่าเช่าค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
ถึงขั้นบอกว่านี่ถ้าเป็นไปได้นะ
อยากจะผูกคอตายหน้าสารากลางจังหวัดเลย
ถามว่าต้องการให้ช่วยเหลือแบบไหนอย่างไร
ผู้หญิงท่านนี้บอกว่าอยากให้จังหวัดปลดล็อกให้หน่อย

อยากจะเปิดร้านกาแฟอยากจะเปิดบริการเร็วๆอะนะฮะท่านผู้ว่า

คือตอนนี้ทางจังหวัดเนี่ยสมุทรปราการก็ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะ
สถานการณ์ต้องประเมินกันแบบวันต่อวัน

จากทางสบคจะประชุมกันศุกร์นี้
สอบคอชุดใหญ่ ยี่สิบเก้า มกราคม

ทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์วันนี้แหละบอกว่า
แต่คุณก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดกันด้วย
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นที่นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน
คือประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
วัคซีนจะฉีดได้สิบสี่กุมภาพันธ์
บอกว่าคาดว่าวันแรกอยากจะฉีดวันนั้น
ก็เลยถามไปว่าแล้วท่านรองนายกอนุทินจะฉีดคนแรก
เหมือนที่เคยพูดไว้ไหมว่าจะเป็นหนูทดลองเนี่ยนะคะ

แต่วัคซีนมาถึงไม่ได้หมายความว่าจะฉีดได้ทันทีนะ
ต้องให้ออยให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบความปลอดภัยก่อน
ให้มั่นใจก่อนก่อนจะไปถึงแขนของประชาชนเนี่ย
ต้องปลอดภัยยืนยันว่าไม่ล่าช้า
แจกจ่ายวัคซีนเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษ

น่าจะเป็นวัคซีนที่เหมาะสมกับสถานการณ์
และภูมิประเทศรวมถึงคนไทยมากที่สุด
ต่อไปจะสามารถผลิตในประเทศไทยได้เองหรือไม่

ส่วนห้าคำถามจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจที่มีการโพสต์

นายอนุทินบอกว่าถ้าเขียนมาหาอย่างสุภาพแบบให้เกียรติกัน
ก็พร้อมจะตอบข้อสงสัยตามช่องทางที่เขียนมา

ตัวผมเองนะครับแล้วก็ ทีมงาน ที่กระทรวงสาธารณสุขทุกคน
ไม่เคยมองเรื่องวัคซีนเป็นเรื่องการเมืองแม้แต่น้อย
ได้มาเร็วผมก็ได้ด้วยนะ ใช่ไหมผมก็รักตัวเอง
ผมยังบอกว่าพร้อมที่จะ รับวัคซีน
ถ้าเกิด ไม่ จะให้ผมฉีดคนแรกผมก็ฉีด
คุณผู้ชมคะเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นความหวังของคนทั่วโลก
รวมไปถึงเป็นความหวังของคนไทยด้วยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวให้คุณภาคภูมินะคะเล่าให้ฟังเพิ่มเติม

ที่คนไทยจะได้รับผมยึดจากข้อมูลที่อธิบดีกรมควบคุมโรค
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และผู้มนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
แถลงกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
รายละเอียดต่างเป็นอย่างไรใครจะได้รับบ้าง

คุณผู้ชมครับเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย

ไทยเราสั่งซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า มาจากบริษัทผู้ผลิตวัคซีนแล้วก็ยา สอง แห่งด้วยกันนะครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ตของอังกฤษนะครับ

รวมแล้วทั้งหมด หกสิบสาม ล้านโดส

โดยวัคซีนสองล้านโดสแรก
ในวงเงิน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ล็อตแรกสองแสนโดส
จากนั้นเดือนมีนาคมมาถึงอีกแปดแสนโดส

โดยภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เมื่อจีน
ส่งวัคซีนล็อตแรก สองแสนโดสมาถึงไทย
เราจะส่งมอบไปให้กับเจ้าหน้าที่ตามโรงพยาบาลต่าง

ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดห้าจังหวัด
และกลุ่มเสี่ยงที่มีสภาวะแทรกซ้อนสูง
และกลุ่มจำเป็นอื่นอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
จากนั้นมีนาคมเมื่อวัคซีนล็อตที่สอง แปดแสนโดสส่งมาถึง

สำหรับฉีดเข็มที่สองให้ผู้รับวัคซีนกลุ่มที่หนึ่งจำนวนสองแสนโดส
และสำหรับกลุ่มจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
พื้นที่ชายแดนและบุคลากรทางการแพทย์ต่าง
รวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.
และกลุ่มติดเชื้อที่มีภาวะแทรกซ้อนสูง
และกลุ่มจำเป็นอื่นจำนวนทั้งหมดหกแสนโดสก็คือหกแสนคน

การส่งวัคซีนล็อตที่สาม หนึ่งล้านโดสจะมาถึง
เราจะฉีดเข็มที่สองให้กับกลุ่มที่ฉีดไปแล้วหกแสนโดสแรก

ส่วนอีกสี่แสนโดสเราจะฉีดให้กับบุคลากรอื่นที่มีความจำเป็นเพิ่มเติม
คุณผู้ชมครับและเราจะมีวัคซีนล็อตใหญ่เข้ามาในไทยในเดือนพฤษภาคมนะครับ
เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับ
ล้านโดสงบประมาณ หกพัน กว่าล้านบาท
ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยดีนะครับ
ส่วนกลุ่มคนที่จะได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าในไทยก่อน

กลุ่มแรกนะครับคือเจ้าหน้าที่ทางด้านการแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า
ทั้งภาครัฐและเอกชนจะได้รับก่อนนะครับ

นั่นคือผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ

กลุ่มที่สามนะครับเป็นผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ
และกลุ่มที่สี่ก็คือเจ้าหน้าที่ต่าง
ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในแง่ของด่านหน้าต่าง
ในการกักตัวการดูแลการควบคุมโรคต่าง

ถ้าสมมุติว่าในชุมชนเนี่ยเปรียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
เราไม่จำเป็นต้องให้คนในชุมชนได้รับวัคซีนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เราใช้การควบคุมให้เกิดภูมิคุ้มกันกับคนส่วนมากในชุมชน
แน่นอนว่าจากนี้ไปอาจจะมีคนป่วยบ้าง
แต่เราก็รักษาสั่งวัคซีนเข้ามาเพิ่ม
แต่คนที่ป่วยหรือว่าติดโรคอะไรก็แล้วแต่
จะไม่เกิดการระบาดในชุมชนแล้ว
เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นได้รับภูมิคุ้มกันไปแล้ว
นี่คือเรื่องของโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า กับคนไทยครับ ขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะและสำคัญที่สุดนะคะอย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกก็คือ